เขาไปพบเต่าขนาดใหญ่ตัวใหญ่แล้วล่ะ

ไม่มีการมารู้อีกเพศเมียเพศผู้

อิ่มทิพย์นะ เต่าก็ต้องมีจูสิ มีมี

ผมไม่ได้ถามผมถามแค่คุณรู้เหรอ เมื่อกี้ข่าวนี้มาจากอีจันน่ะ ข่าวมา
ใช่ต้องถามอีจันอีกทีนึง
เขาก็ไปวัดความยาวของกระดองเนี่ยได้ประมาณสี่สิบเซนติเมตร
กว้างสามสิบเซนติเมตร

หากดูเผินก็เต่าทั่วไปอะ

ไหนดูดิจูเต่าอยู่ตรงไหน จูเต่าอยู่ตรง อะไรนะ
มันเป็นตัวเมีย อ๋อเหรออ๋อเออ
อ่านตั้งแต่ต้นว่ามันเป็นตัวเมียถามว่าจูเต่าอยู่ตรงไหน เธออ่าน ผมสั่ง ข้าวต้มอยู่ผมสั่งข้าวต้มอยู่
ไปกินให้มันสบายใจก่อน นะ อีผี เร็วเร็วเร็ว
สังเกตเผินเนี่ยมันก็เหมือนกับเต่าทั่วไปเนี่ยแต่ถ้าลองสังเกตดี
จะเห็นส่วนที่แปลกฮะแปลกประหลาดเพราะเจ้าเต่าตัวนี้มันมีขาหน้าเนี่ยสองขาเหมือนปกติทั่วไป
แต่ขาหลังคุณหนุ่มเห็นไหม เห็นตรงไหน เห็นแล้ว นั่นไงโผล่มาแพรม
อะไร ขาอะไร ขาเต่ามีกี่ขา ไหน นั่นไงขา ขาเต่า จริงๆมีสี่
แต่อันนี้มีหก มันหลบอยู่ข้างใน ไหนหก อีบ้ามันอยู่ข้างหน้าสองข้างหลังสี่เว้ย
บ้านภรรยาเขาที่สงขาก็มีชาวบ้านจับเต่าดังกล่าวได้ด้วยความสงสาร

ก็เลยขอซื้อต่อมาหนึ่งพันบาท
ปรากฏว่ามันมีไข่อยู่ในนั้นเจ็ดฟองน้อง

เพื่อให้แจ้งให้เจ้าหน้าที่สวนสัตว์เนี่ยหรือหน่วยงาน
กี่ยวข้องมารับไปเลี้ยงดูฮะ ก็ลองเป็นรูใช่

แต่ไม่ทราบชนิดมีหกขาหัก
พบใครเห็นก็จะได้โชคได้ลาบ

ส่วนมากชาวบ้านเขาจะพบอยู่ใกล้ภูเขา
ภาคใต้เนี่ยจะเรียกกันว่าเต่าภูเขา
พวกนี้มันไม่ลงน้ำใช่ไหมภูเขาก็น่าจะทำไมเต่าไม่ลงน้ำอะ
ภูเขาเธอปลาเต่าเต่าบก เหมือนที่เมื่อก่อนน้องวุฒิเลี้ยงน้องวุฒิเลี้ยงแล้วลงน้ำป่ะ ใช่ไม่ มันก็จะไปกินน้ำเฉยๆก็ อุ้ยหมิวหมิวหมิวหมิวน่ารักมาก หมิวหมิวน่ารักมากหมิวหมิวไปหา หมิวหมิวบอกว่า
มาให้ที่บอกว่าเต่าที่ไหนมีเขา
ที่เมื่อกี้บอกว่านี่ มีวิวตรงไหม มีเต่ามีเขา อุ้ยเต่ามีเขา เต่าอะไรวะ
นี่สวนสัตว์เนี่ยเขาบอกว่าที่เมืองคาวาซุ

เต่าหายากมีเขางอกออกมาจากเปลือกตา

หนุ่มก็ต้องยอมรับว่าหนุ่มอ่านผิดเว้ย

แล้วให้ทำให้คนอื่นเขาลำบากต้องไปหาเต่ามีเขาอะ
แล้วมันใช่เรื่องที่ฉันต้องมานั่งอ่านข่าวเต่ามีเข่าไหมอะ

ก็เหมือนพวกเต่านั่นไงคุณแม่
ที่มันอยู่แถวเกาะกรปากอสไง

แต่ที่คนที่ชอบเอาเต่าไปปล่อยลงแม่น้ำลึกไม่ตายไง

ฮะ ก็คือเต่าที่เจอเนี่ยเหรอ ใช่ เต่า หก เต่าหกใช่ไหมนี่คือเรียกเต่าหกป่ะ
ใช่ไหม เต่าหก ก็เขาถึงบอกว่านี่ไงส่วนใหญ่เนี่ยชาวบ้านเขาจะพบใกล้ภูเขาในเขตป่าใหญ่แถว เต่าภูเขา
เต่าบกเต่าบก แต่นางเขียนผิดเป็นเต่าบก พี่น้อง
หนูว่าวันนี้พี่หนุ่มต้องหิวข้าวแน่เลยอะตาตาลายหมดแล้วตอนนี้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
เขาแกล้งพี่หรือเปล่า เต่าหกเห็นไหม เต่าบกเว้ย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

ถ้าปล่อยมันลงน้ำมันจะตายไหม นิดนึงมีชื่อทางวิทยา

มีกระดองสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำเป็นชนิดที่พบ
ไหนเอาอีเต่าตัวนั้นขึ้นมาสิอะนั่นมันเริ่มนี่มันเต่าหกเต่าเจ็ดไหมล่ะ

ทำไมชีวิตกูต้องมาเป็นเรื่องเต่าแล้วเนี่ยงงมากเลยเนี่ย

ชื่อเต่าหกจริง น้องเก่งมาก แล้วตัวที่เรา เห็นเนี่ย
เป็นเต่าหกไหมคะเนี่ยที่เราเห็นในรูปอยู่ อ้าว เดี๋ยว ไม่อันนี้เต่าบก อ้าว ถามว่าไอ้เลิฟนางมีความรู้นะก็ต้องถามนะ
เนี่ยน้องนิชาก็บอกมาบอกว่าเต่าหกจริงค่ะเป็นสายพันธุ์ อืม เธอถามนางสิว่านี่แล้วตัวตัว น้องเอสเอ็มดีบอกว่าพี่หนุ่ม
ไหวนะ หิวข้าว อยู่ค่ะ อยากรู้ตัวนี้ ถามนาง ถามนางว่านี่ใช่เต่าหกหรือเปล่าว่า อะน้องน้อง

เอสน้องนิชาที่เห็นอยู่
เหมือนไหมอะมันก็ไม่ ก็เหมือนกันนะ มันหน้ามันก็เหมือนกันนะหน้าเหมือน

ตัวนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปถึงซูกาต้า
กูงงมากไปถึงซูกาต้าแล้วอะ

แต่จริงจะบอกว่าเอาง่ายคือเต่าตัวนี้ถ้ามันเป็นเต่าหกหรือเต่าบก
มันก็พิเศษเพราะ ว่ามันมี ขาหลังสี่ขาเต่าหกเต่าหก
น้องส่งมาถูกแล้วบอกว่าเต่าหก
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้แหละ ไอ้ตัวนี้ไม่รู้
ไม่แต่ตัวนี้เขาแจ้งให้เจ้าหน้าที่สวนสัตว์

อ่าเขาจะได้ไปฟักไข่ของเขา

โอเคสิ่งที่เราเล่าไปอันนี้คือ
เล่าความแปลกของน้องเต่าให้ฟัง ช่วงสารคดีสัตว์โลก ได้ความรู้ดีจังเลย เออ
ฉันก็ไม่ค่อยอะไร เนี่ย น้องอโลโล เราก็ได้ความรู้ไปด้วย ใช่เราไม่รู้ว่าเต่ามีชื่อเต่าหก ความรู้เรื่องเต่ามีประโยชน์ เป็นวิ
ทยาธารสำหรับพี่จริงๆพี่ไม่รู้เลยว่าเต่าหกคืออะไรเนี่ย
เคยรับรู้นี่แหละแล้วเต่าหกมีรูอย่างนี้ด้วยเหรอไม่
เหมือนเต่างอยไหม หนุ่มไปตายป่ะ
หรือว่างๆหนุ่มก็โทรหาลุงพลไป ไม่ถามไม่ได้เลยเหรอ อยากรู้ไง เออ น่าจะต้อง อ้าว เราก็ทั้งคู่นั่นแหละ เออเต่างอยมันมีชีวิตไหมเธอ เต่างอย ไม่ใช่เพราะอะไรรู้ป่ะ
ช่วงที่เตางอยให้หวยแม่นอะ

เต่างอยร้องไห้เพราะมีคนเอาตะปูไปตอกเตางอย
บอกว่าเนื่องจากบอกเลขให้ชาวบ้านถูกเขาเลยไปตรึงวิญญาณ

ไปว่าสะกดวิญญาณไว้ไม่ให้แบบเพ่นผ้าออกไปไหน
ข่าวอื่นไม่ต้องอ่านแล้วอ่านเนี้ยแหละเรื่องเต่านี่แหละ
หนุ่มอ่านข่าวตั้งแต่เบรกหนึ่งหนุ่มยังไม่อ่านข่าว
หนุ่มอุบาทนะหนุ่มง่วงนอนแล้วอุบาทนะ

อ้าวนะครับก็เรื่องของเต่าพักไว้ก่อนนะ
ก็เดี๋ยวใครเป็นผู้รู้ว่าเต่าตรงเมื่อกี้เป็นเต่าหก